อย่างเช่นชีวิตของพี่คนนี้นะคะต้องให้กำลังใจจริงค่ะ

ก็เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงนะคะที่ชีวิตเนี่ย
ก็ดีขึ้นนะจากการมูเตลู
เรื่องพวกนี้นะเชื่อก็ไม่เชื่อแต่ว่า

เพราะว่าถ้าหลายคนจำได้นะคะ
เมื่อปีที่แล้วค่ะพี่ปอนเนี่ยตกเป็นข่าวใหญ่โตเลย
หลังออกมาประกาศขายบ้านค่ะเพื่อนำเงินล้านไปล้างหนี้
ซึ่งตอนนั้นพี่ปอนก็ให้สัมภาษณ์กับบันเทิงไทยรัฐนะถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกัน
แล้วก็มีหนี้สินที่เกิดจากการแบบไม่มีงานทำด้วย
เพราะว่าโควิดไงมันไม่มีงานทำคุณผู้ชม
ไปกว่านั้นค่ะยังมีปัญหาครอบครัวรุมร้าวเข้ามาอีกค่ะ
ก็ยังจะคลื่นมรสุมนะซัดเข้ามามันแบบว่าไม่หยุดไม่สิ้นสักที
เพราะว่ายังมีโรคภัยด้วยมีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาหาเธอด้วยนะคะ
ต้องเข้าออกโรงพยาบาลเนี่ยเป็นเหมือนบ้านหลังที่สองเลย
ก็นิดนึงก็แล้วกันนะคะเพราะพี่เขาเนี่ยป่วยเป็นโรคทางเดินหายใจตอบสนองรุนแรง
ตั้งแต่อายุ สามสิบ ปีค่ะ จนปัจจุบันนี้ก็อายุ ห้าสิบสอง ปีแล้ว

แต่อย่างที่หลายคนค่ะเคยบอกว่าฟ้าหลังฝนเนี่ยมันย่อมสดใสเสมอนะ
เพราะว่าล่าสุดพี่ปอนเนี่ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าตอนนี้พี่มาอยู่ที่ภูเก็ต
ชีวิตเนี่ยก็มีความสุขนะแล้วก็ดีขึ้นมากเลย
ซึ่งรู้ไหมว่าชีวิตพี่ดีขึ้นเพราะอะไร
เพราะเรื่องการมูเตลูนะ
เจ้าตัวบอกว่าไม่เคยเชื่อมาก่อนเลยเรื่องนี้
แต่พอมาเจอกับตัวเองยอมรับเลยว่าเอ้า

เพราะหลังจากที่อาจารย์ท่านหนึ่งนะมีความเชี่ยวชาญทางด้านศาสตร์ตัวเลข

พร้อมให้ยันพลังตัวเลขไว้พกติดตัวอีกด้วยนะ

จากหน้ามือเนี่ยกลายเป็นหลังมือเลย
คุณผู้ชมบ้านที่ประกาศขายเนี่ยมาเป็นปีเนี่ย

สามารถนำเงินตรงนั้นไปใช้หนี้ได้
แล้วก็นำมาต่อยอดนะทำมาหาเลี้ยงท้องได้อีกด้วยค่ะ

เขาก็ให้คำแนะนำแล้วเขาก็พาอาจารย์มาหาที่บ้าน
เปลี่ยนเบอร์ให้นะแล้วก็ทำเอาเบอร์ไปติดนู่นนั่นนี่นี่
แล้วเดี๋ยวชีวิตตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้แล้วเป็นจริงอย่างนั้นเลย
ปกติพี่เป็นคนไม่มูไงแล้วพี่ก็บอกว่า

ที่มันเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
นี่ถ้านึกถึงผลงานเก่าพี่เขาที่เรายังจำได้ติดตานะ
บทบูหรงมนต์รักลูกทุ่งไง อ่านี่ไงนี่ไง
แล้วก็เล่นจากวงอีกหลายเรื่องเลย
ใช่นางเป็นนักแสดงสมทบที่แบบว่ามากฝีมือเยอะแยะมากมายเลยนะคะ

พวกเราเองก็แหม่มีเหมือนกันนะเรื่องแบบนี้นะ